เฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบสองกองกำลังบุรพานะครับ
มีการสนที่กำลังกันกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสาแก้ว

ลักลอบขนสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เข้าประเทศไทย
มูลค่าหลายแสนบาททีเดียวครับ

ผลประเสริฐรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ
ทหารพรานที่สิบสองกองกำลังบุรพา
ร่วมกันกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสาแก้ว
พร้อมกับชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรครองน้ำใส

ส่วนที่กำลังการเข้าไปจับขบวนการลักลอบขนสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
กัมพูชาเข้ามายังไทย
บริเวณจุดผ่อนปลนการค้าบ้านหนองปลือที่ตำบลผ่านศึกครับ
โดยมีนายธมวันชาวกัมพูชาเป็นคนขับ

ไปพบสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เช่นกระเป๋ารองเท้าผ้าใบจำนวนมากครับ
ซุกซ่อนอยู่บริเวณกระโปรงท้ายรถรวมมูลค่าหลายแสนบาท
เบื้องต้นในธมก็ให้การว่ามีในทุนชาวกัมพูชาล่ะครับ
มีการว่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ให้ขับรถเก๋งข้ามไปที่จุดผ่อนปลนการค้าบ้านหนองปลือ
เพื่อนำสินค้าไปส่งให้กับคนไทยเพื่อเตรียมนำไปขายต่อในกรุงเทพมหานคร
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อครับจึงควบคุมตัวพร้อมของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรครองน้ำใส
เพื่อดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลไปถึงนายทุนรายนี้ต่อไปครับ